กลายเป็นประเด็นในโลกโซเชียลล่ะครับ
แล้วก็ตอนนี้มีการเรียกร้องให้กระทรวงวัฒนธรรมเข้าไปตรวจสอบด้วย
เพราะว่านิทัศกาลศิลปะที่ห้างดังในเมืองโคราช
มีการโชว์ภาพศิลปะภาพหนึ่งนะครับ

ทีนี้ก็อยากให้คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นเข้ามาด้วยเนาะว่า
ว่าเรื่องนี้มันเป็นศิลปะหรือว่าหมินศาสนา
ใช่นะฮะเพราะว่าร่างเป็นอุลต้าแมนเลยนะ
ลักษณะแบบนี้คือมันผสมผสานหลายอย่างนะ
ฮีโร่อุลต้าแมนละหนึ่งพระ
แล้วก็ข้างหลังก็เป็นลายหลุยวิตองเนี่ยนะฮะ
เป็นภาพวาดสีน้ำมันยอดมนุษอุลตราแมน
ที่มีเสียงเป็นพระพุทธรูปแล้วก็พระพุทธรูปปางมารวิชัย
ที่มีเครื่องทรงเป็นอุลต้าแมนแบบนี้ ค่ะ
ภาพเป็นฝีมือของศิลปินนิรนาม

ห้างสรรพสินค้าในจังหวัดนครราชศรีมา
มีการโพสต์ระบุว่ามีชิ้นเดียวในโลก
ศิลปินนิรนามเทคนิคสีน้ำมัน
ชอบอยู่ในคราบผู้พดุงคุณธรรม

ละทิ้งแค่เบื้องหน้าจิตใจยังตัดไม่ขาด
จริงก็เหมือนกับสะท้อนสังคม
แอฟสแตรกนามธรรมด้วยนิดหน่อยนะ
แล้วก็สื่อความหมายต่างในงานศิลปะของเขา
งานศิลปะบางงานก็เข้าใจยากเหมือนกัน

ท่านโพสต์ออกมาระบุว่ามีคนส่งภาพนี้ให้อัตมาดูเหมือนกัน
ก็ไม่ได้นึกถึงความสวยเก๋แปลกใหม่
หรือเรื่องลบหลู่ดูหมินศาสนา
แต่สนใจสิ่งที่ศิลปินต้องการสื่อมากกว่า
ว่าอะไรคือสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในภาพวาดนี้
อยากเห็นหรืออ่านคำอธิบายประกอบบ้าง
ถ้ามองภาพอย่างเดียวคงตัดสินอะไรไม่ได้
นี่พระมหาภัยวันท่านแสดงความคิดเห็นออกมานะครับ
เขาก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้เหมือนกันนะ
ก็เล่าประวัติของชาวอุลตราบนดาวอันไกลพ้น
พลาสมาสปาร์คดวงอาทิตย์เทียม
แทนดวงอาทิตย์ที่ดับลงจนกลายร่างเป็นอุลตราแมน

คือเอามาเปรียบเทียบกับแนวคิดทางด้านศาสนา
เหมือนกับเป็นการต่อสู้กับกิเลสภายใน
อย่างพระพุทธเจ้าต่อสู้กับกิเลส
ที่มารนำมาหลอกลอกตอนก่อนตัดสรู้
ก็เสนอศิลปินให้ตีความศิลปะให้ลึก
แล้วก็ชัดเจนบอกว่าอยากถ่ายทอดอะไรให้คนดูดูภาพนี้ล่ะ

บอกว่าดราม่าในเม้นต์ไม่น่ากลัวเท่าประเด็นลิขสิทธิ์
อันนี้ก็ สำคัญเนาะ ใช่ เออนะฮะ
แต่ก็ต้องอยู่ที่การตีความกันไปมาเนี่ยนะครับ
ทั้งนี้ในส่วนของเอจิสุบุระยะผู้สร้างภาพยนตร์อุลตราแมน
เคยเปิดเผยว่าได้นำพระอัฐารส
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปยุคสุโขทัยปางเปิดโลก
มาเป็นต้นแบบของยอดมนุษย์อุลตราแมน
ตามคำแนะนำของสมโพธิแสงเดือนฉาย
บริษัทผลิตภาพยนตร์ของญี่ปุ่น

ก็เลยเอาแนวคิดนี้มาวาดเป็นศิลปะนะครับ
แต่ทีนี้แหละครับทางด้านขององค์กรเครือข่ายชาวพุทธเนี่ย

เพราะว่าบอกว่าพอได้เห็นภาพศิลปะนี้แล้ว
ก็จะต้องร้องเรียนทางกระทรวงวัฒนธรรม

องค์กรเครือข่ายรับการร้องเรียนว่านิทัศกาลศิลปะที่ห้าง
โคราชมีการนำเสนอภาพนี้
ตอนนี้นะครับก็จะยื่นเรื่องดังกล่าวต่อกระทรวงวัฒนธรรม
เพื่อดำเนินการระงับยับยั้งนิทัศกาลดังกล่าว
ทั้งนี้จะเห็นได้ว่าหลายปีที่ผ่านมา
มีการกระทำที่เข้าข่ายลบหลู่ดูหมินพระพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่อง

ควรจะมีมาตรการด้านกฎหมายขึ้นมาดูแล
โดยควรจะนำร่างพรบอุปถัมภ์
และคุ้มครองพระพุทธศาสนาที่องค์กรเครือข่าย
แล้วก็สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
เคยเสนอไว้มาพิจารณาประกาศใช้เป็นกฎหมายต่อไปนะครับ